ท่านผู้ชมครับ ไปดูเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีพ่อกับลูกสาวอีกสองคนนะฮะอายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบ
ต้องเสียชีวิตทั้งสามคนที่บ้านเนี่ยมีฟาร์มเลี้ยงหมูนะ
แล้วที่ฟาร์มเลี้ยงหมูก็มีบ่อเก็บกักขี้หมูเพื่อจะผลิตเป็นแก๊ส
เอาไว้หมุนเวียนใช้เนี่ยปรากฏว่าลูกไปวิ่งเล่นตรงนั้น
แล้วก็ จังหวะผ้าตรงผ้าเต็นที่คลุมปากบ่อมันขาด หลุดร่วงลงไปแล้วมันแก๊สทั้งนั้น ค่ะ
เด็กก็สลบพ่อก็พยายามจะลงไปช่วยปรากฏว่าก็สลบไปเหมือนกัน
แม่มาเจออีกทีเสียชีวิตแล้วทั้งสามคน ค่ะพ่อเนี่ยนอนกอดลูกสาวทั้งสองคนน่ะเก้าขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งสองข้างอะสองแขนกอดลูกเอาไว้ ค่ะ น่าเศร้านะ และคนที่น่าสงสารที่สุดในเวลานี้ก็คือ คนที่เป็นแม่ คนที่เป็นภรรยาด้วยนะครับอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประมาณสองทุ่มนะครับ
นายพีรพัฒน์มาโตอายุสามสิบห้าปีเป็นเจ้าของฟาร์มหมูนะครับ

ชื่อน้องหมูหวานอายุเก้าขวบคนเล็กชื่อน้องหนูอายุเจ็ดขวบ
ทั้งสามคนเมื่อวานนี้พากันไปตัดปามภายในสวน
นะที่บ้านเนี่ยเขามีพื้นที่กว้างนะมีสวนปามด้วย
หลังจากนั้นก็ไปล้างคอกหมูกันอยู่ห่างจากบ้านสักสามกิโลเมตร
บ้านอยู่ที่บ้านพรุในขาวหมู่เจ็ดตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง ทีนี้พ่อกับลูกๆเนี่ยออกไปกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆ
ก็คือนางเอราวันมาโตอายุสามสิบหกภรรยาของนายพิรพัฒน์
ผิดสังเกตว่านี่ก็ค่ำแล้วก็นานแล้วทำไมยังไม่กลับบ้าน
ก็เลยออกตามหากับญาติญาติ กระทั่งนายนาราธิปศรีชุมทอง
ซึ่งเป็นน้าชายของเด็กนะฮะบอกว่าหลังจากที่
น้าสาวให้มาช่วยตามหาสามีกับหลานก็มาถึงที่บ่อหมู
ตรงที่เป็นจุดบ่อขี้หมูอะนะฮะ เจอรองเท้าของน้าชายถอดอยู่ข้างบ่อ
แล้วก็มองไปเห็นน้าชายกับลูกทั้งสองนอนอยู่ในบ่อขี้หมู
ก็เลยช่วยกันดึงผ้าเต็นท์ให้ตึงคือปากบ่อมมีผ้าเต็นท์คลุมปิดอยู่
ดึงให้ตึงตอนนั้นมันไม่ตึงแล้วปกติมันต้องตึง
แล้วก็ลากทั้งสามคนขึ้นมาแต่ปรากฏว่าช้าไปครับ
เพราะว่าที่ลากขึ้นมาได้เนี่ยเสียชีวิตหมดแล้วทั้งสามคน
ตอนมาพบมันอยู่ในระป่ามันแบบ อ่าความหน้าอยู่กันเนี่ยครับ อ่าคนคนตายตัวอ่า คนเจนัวนะครับแล้วปีปัดนั้น พออยู่ตรงกลางอยู่กันเนี่ยก็ลูกกันเนี่ย ก็ลูกครับ ถ้าลูกอีกคนอยู่เงียบ ก็ตั้ง คือปอนก็ลูกหนังร่องคนครับ ก็ลูก
คือบ่อขี้หมูตรงนี้เนี่ยเนื้อที่กว้างประมาณครึ่งไร่นะครับ
ความลึกเนี่ยคือเจ็ดเมตรลึกนะฮะ ด้านบนมีผ้าเต็นท์คลุมบ่ออยู่
แต่ว่ามีรอยฉีกขาดมีขี้หมูเอ่อขึ้นมาด้านบนผ้าเต็นท์
ปกติผ้าเต็นต์นี้จะต้องขึงตึงแล้วไม่ขาดแล้วก็ไม่หย่อนลงไป
จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเมื่อคืนนี้ช่วงที่นายพิรพัฒน
กำลังล้างคอกหมูอยู่ในฟาร์มเนี่ยนะแล้วก็ไปตัดปงตัดปามในสวนด้วย
ลูกสาวสองคนที่มาด้วยเนี่ยคงจะวิ่งเล่นกัน
แล้วทีนี้ไอ้ บ่อขี้หมูอะที่ปากบ่อมันเป็นผ้าเต็นต์ตึงอะ คลุมอยู่อะ
คงจะไปวิ่งเล่นวิ่งเล่นบนผ้านะครับ
แล้ว ที่คิดว่าไปวิ่งเล่นบนผ้าก็เพราะว่ามันมีรองเท้าของนักเรียน
รองเท้านักเรียนของเด็กถอดอยู่ข้างบ่อซึ่งปกติทางฟาร์มเนี่ยจะคลุมบ่อเอาไว้
เพราะว่าขี้หมูที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาแปรรูปเป็นก๊าซหุงต้มนะฮะ
มันต้องมีความสะอาดหน่อยนะไม่มีอะไรเจือปนลงไป
ขณะที่เด็กวิ่งเล่นผ้าเต็นต์คงจะฉีกขาดฮะ
ทีนี้ไอ้ข้างล่างเนี่ยพอผ้าเต็นต์มันฉีกขาดที่มันคลุมอยู่อะ
ข้างล่างที่มันอยู่ตรงขี้หมูเนี่ยมันคือก๊าซไข่เน่า
หรือว่าก๊าซไฮโดรเจนซันไฟซึ่งเป็นก๊าซที่เกิดจากการหมักหมมของสิ่งปฏิกูล
มันก็ระเหยขึ้นมาตามผ้าเต็นท์ที่ขาดพร้อมกับน้ำขี้หมูที่มันเอ่อขึ้นมา
เด็กทั้งสองคนก็คงจะสลบไป เพราะว่ากลิ่นมันแรงนะครับ ค่ะ
พอพ่อมาตามนะแล้วก็มาเห็นว่าลูกสองคนอยู่ตรงนั้น
ก็คงจะพยายามลงไปช่วยลูกแต่กลิ่นมันคงแรงเหมือนกัน
ก็เลยสลบแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นทั้งสามคนนะครับ
คุณตาของเด็กซึ่งเป็นพ่อตาของผู้ตายนะคะ
คุณตาปลอบศรีชูทองอายุเจ็ดสิบ

จนค่ำทั้งสามคนยังไม่กลับบ้าน อืม
แม่ก็โทรไปบอกให้คุณตาว่าช่วยตามหาหน่อย
คุณตาก็เล่าว่าปกติเนี่ยหลานก็ไม่เคยไปเล่นที่บ่อขี้หมูนะคะ
คุณตาเสียใจมากที่ต้องสูญเสียหลานและลูกเขยไปจากเหตุการณ์นี้
เราหลังนี้ตัวแรก ซึ่งเด็กไปหลอก ช่วยช่วยตีนั่นซึ่งเห็น คู่คือเด็กเห็นคน ช่วยกันหลากขึ้นมา มันความตกใจกับเป็นสีเล็กๆเนี่ย ปกติเด็กไปเล่นบ่อยเล่นบ่อยไหม ไม่ปกติเด็กไม่อยากไปเล่นก็เหมือนนั้น มันไปตัดปาม ผมไปตัดปามตามป่า ไม่เล่นบ่อย

ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะญาติได้ทำพิธีรดน้ำศพสามพ่อลูก
ที่วัดพรุนายขาวบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ก็ร้องไห้กันทั้งศาลาค่ะ
คนไปร่วมงานสามร้อยกว่าคนนะคะ
ผู้ที่เหลืออยู่คนเดียวในครอบครัว

ภรรยาของผู้ตายแล้วก็เป็นแม่ของเด็กเนี่ยค่ะ
ร้องไห้ตลอดเวลา
เป็นลมหมดสติไปหลายรอบมาก
เกิดขึ้นนะคะเสียทั้งลูกเสียทั้งสามี

ยังได้กลิ่นก๊าซไข่เน่าอยู่เลยอะค่ะกลิ่นยังเล็ดรอดออกมาได้
แล้วก็ที่เต็นท์ที่มีรอยฉีกขนาดยาวอะนะคะคาดว่าเป็นผ้าเต็นท์คือเหมือนกับพอเด็กขึ้นไปวิ่งเล่นบนผ้า
แล้วผ้ามันคงรับน้ำหนักเด็กไม่ไหวผ้าเต็นต์เก่าด้วยเหมือนกับใช้งานมานานอะ
ก็เลยฉีกขาด ปัญหามันเลยเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห นายสายันแดงปรก
อายุห้าสิบห้าซึ่งเป็นญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็มีอาชีพเลี้ยงหมูในบ้านพรุในขาวเหมือนกันนะครับ
บอกว่าปกติชาวบ้านในพื้นที่บ้านผู้ในขาวเนี่ยจะเลี้ยงหมูส่งให้กับบริษัทเอกชน นะ
ทางบริษัทเขาก็ส่งเสริมให้กับเกษตรกรแปรรูปมูลสุกรหรือว่าขี้หมูอะ
เอามาเป็นก๊าซหุงต้มในครัวเรือนด้วย ก็เลยมี ฟาร์มหมูแล้วก็มีบ่อเก็บขี้หมูไง อืม
มีผ้าเต็นต์คลุมเอาไว้เพื่อที่จะแปรรูปเอามาทำก๊าซครับ
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านแถวนี้ที่ทำอาชีพแบบเดียวกันก็เลยบอกว่าก็คงจะต้องไปหาทางเพิ่มมาตรการดูแลป้องกันกันแล้วล่ะ
ค่ะนะอ่าอย่างเช่นเอาเต็นท์คลุมแค่นี้พอไหมถ้าไม่พอปากบ่อเนี่ยสงสัยต้องก่ออิดกัน อืมอืม
งั้นเดี๋ยวคนเดินไปตกหรือว่าเด็กไปวิ่งเล่นค่ะเดี๋ยวซ้ำรอยอีกนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็น อุทาหรณ์ที่ชาวบ้านที่ทำอาชีพลักษณะแบบนี้นะฮะ

ใช่เพราะบางคนไม่รู้จริงเป็นบ่อแล้วผ้าเต็นท์ขึงตึงปิดอยู่แบบนี้
ก็นึกว่าเดินลงไปได้นะคะ